ส่วนเรื่องนี้มาตามความคืบหน้ากันหน่อยค่ะ
เป็นกรณีที่ทางครอบครัวมาร้องขอความเป็นธรรม
บอกว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นลักษณะที่ถูกรุมทำร้ายจนเสียชีวิต
แล้วเหตุการณ์มันผ่านมาเป็นเดือนแล้วทำไมคดีไม่มีความคืบหน้า
กรณีทางครอบครัวนำคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดมาให้ดูนะคะ
นายเสมาพุทธิศาลหรือว่าในท็อปอายุสามสิบสามปี
ถูกวัยรุ่นรุมทำร้ายร่างกายจนเลือดคั่งในสมอง

แล้วในท็อปเนี่ยมาเสียชีวิตในวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์
ประเด็นคือเหตุการณ์มันผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้ว
ทำไมถึงเรื่องนี้ไม่มีความคืบหน้าทางคดี
คลิปภาพนี้ค่ะก็วัยรุ่นที่อยู่ในชุมชนในซอยนวมินยี่สิบหกนะคะ
วิ่งไปทำร้ายนายเสมาคว่างปลาสิ่งของทั้งเหล็กทั้งไม้ทั้งมีดทั้งสังกษี
นี่ คือนายเสมาเนี่ยก็เหมือนกับพยายามจะตอบโต้แล้วก็เดินได้ปกติ
แต่กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เป็นสิบคนที่ไปทำร้ายร่างกาย
แล้วก็สภาพหลังจากถูกทำร้ายนายเสมาสภาพแบบนี้ นี่นะคะ
ไปไปไป เอาเอาเอาเฉยเอานะเฉยเฉย เฮ้ยยังไง เฮ้ย
จอ อ่า

พอแล้ว
นี่นะคะ คือนายเสมาเนี่ยคนเดียวนะแล้วก็กลุ่มวัยรุ่นที่ไปทำร้ายเนี่ยมีเป็น
แบบโอ้โหไปสิบคนแต่ว่าตามคลิปนี้ก็จะได้ยินเสียงคนตะโกนบอกว่าพอแล้ว
พอแล้วเหมือนกับตะโกนห้ามอยู่อะนะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยจากเหตุการณ์นี้ตามภาพ
นี้นายเสมาเลือดข้างในสมองและสุดท้ายคือเสียชีวิตเลย ส่วนภาพนี้ค่ะ ค่ะ
จะเป็นคลิปภาพในปั๊มน้ำมัน ใกล้ๆกับซอยนวมินทร์เจ็ดสิบเจ็ดภาพนี้นะคะห่างจากชุมชน
นวมินยี่สิบหกประมาณกิโลหนึ่งจะเห็นว่ากลุ่มวัยรุ่นก็วิ่งตามนายเสมาเข้าไป
วัยรุ่นก็ไปวัยรุ่นโอ้โหวิ่งตามกันไปเนี่ยมีไม้เบสบอลไม้งาม มีดยาว นายเสมา
หรือในท็อปเนี่ยอยู่คนเดียว แล้วก็ตามภาพเดี๋ยวคุณผู้ชมลองสังเกตดูนะคะจะมีผู้ชาย
คนนึงเหมือนกับใส่เสื้อกันกระสุนคล้ายๆกับเจ้าหน้าที่ด้วย มีคนขี่รถจักรยาน ค่ะ
ยนต์มาสมทบด้วย คือจากภาพเนี้ยถ้าเกิดวิเคราะห์กันดูเนี่ยนะคะ
เหมือนตัวนายเสมาหรือว่า ตัวในท็อปเนี่ยถูกต้อน
นี่เห็นไหมคะเหมือนกับมีเจ้าหน้าที่มาเห็นไหมคะ
เนี่ยลักษณะคือแต่งกายคือใช่คล้ายมากอะค่ะ
แต่ในท็อปเหมือนโอ้โหโดนต้อนเข้าไปแบบนี้อืม
นี่ค่ะ แล้วตัวนายเสมาหรือในท็อปเนี่ยเลือดอาบเลยนะ
แต่ริมถนนก็มีเหมือนกับรถตำรวจเปิดไฟอยู่นะคะ อืมเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
แต่งกายคล้ายเจ้าหน้าที่เลย เหมือนเหมือนชุดเจ้าหน้าที่ที่ใส่ชุดกัน
แล้วคุณผู้ชมเห็นไฟไหมในวงกลมสีเหลือง วาบอะ คือลักษณะคือเหมือน
เป็นรถกระบะสีแบบบรอนแล้วก็มีไฟวับคล้ายรถตำรวจอะ
นั่นน่ะสินั่นน่ะสินี่นะคะ ทีนี้ค่ะจากเหตุการณ์นี้นะคะ
เมื่อวานนี้น้องสาวของนายเสมาหรือในท็อปผู้เสียชีวิต
เขาไปให้ข้อมูลกับตำรวจสนบึงกลุ่มนะคะ

พี่ชายเธอไม่ได้ไปทะเลาะกับวัยรุ่นตามคลิปภาพนี้นะ
แต่ประเด็นมันคือพี่ชายเธอเนี่ย
อลวาดในบ้านเพราะว่าเสพยาเสพติด
เพื่อนบ้านไปช่วยห้าม

พอตำรวจมาพี่ชายก็ออกไปจากบ้าน
ตำรวจก็เลยฝากวัยรุ่นในซอยว่าช่วยดูหน่อยนะ
ถ้ากลับมาเนี่ยช่วยกันจับตัวเอาไว้หน่อยนี่นะคะ

ญาติญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาให้ข้อมูลว่ายังไงบ้าง
นี่ค่ะเป็นเสียงช่วงที่ญาติญาติคุยกัน
เหมือนกับว่าคือเจ้าหน้าที่เขาเข้ามาดูแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะนายเสมาเนี่ยเขาย้อนกลับมาบ้าน
ก็มีกลุ่มวัยรุ่นในชุมชนและวัยรุ่นต่างถิ่น
เหมือนกับต้มน้ำใบกระท่อมดื่มกัน

ผู้ตายก็วิ่งหนีตายไปถึงปั๊มน้ำมันแล้วก็ถูกทำร้ายนะคะ
ก็คือภาพก็จะต่อเนื่องกันไปจากภาพชุมชนในซอยไปจนถึงที่ปั๊มน้ำมัน
ครอบครัวก็เลยมองว่าโอ้โหพอดูภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งในซอยทั้งที่ปั๊มน้ำมันเนี่ย
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้มันเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
คนในครอบครัวเลยตั้งคำถามว่าไปทำร้ายกันขนาดเนี้ย
จนถึงขั้นเขาเลือดข้างในสมองแล้วเสียชีวิตเนี่ย
แล้วความคืบหน้าทางคดีทำไมมันไม่มีเลยนี่นะคะ
ว่าต้นเรื่องจนในท็อปเสียชีวิตเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เกิดเหตุคือคืนวันที่แปดกุมภาพันธ์นะคะ
ท็อปเนี่ยถูกวัยรุ่นทำร้ายร่างกายจนเลือดข้างในสมองแล้วก็ผ่าตัดนะคะ
ช่วงเย็นวันถัดมาคือเก้ากุมภาพันธ์สมองตายอาการหนักเลยค่ะ
อาการโคม่า สิบสองกุมภาพันธ์ครอบครัวก็เลยไปไล่ดูไปหาภาพในกล้องวงจรปิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ก็เลยได้ภาพจากกล้องวงจรปิดในชุมชนนวมินยี่สิบหก
และภาพจากกล้องวงจรปิดในปั๊มน้ำมันที่เราให้คุณผู้ชมดูไปทั้งสองคลิปอะค่ะก็คือเป็นคลิปต่อเนื่องกัน
ทีนี้ ญาติของผู้ตายเขาก็เลยบอกว่านี่ไงไปดูคลิปแล้วเขาเห็นเลยว่าวัยรุ่นที่ก่อเหตุเนี่ยมันคือใครบ้างที่เขาพอจะจำได้นะ
ในเก้งในก๊อตในอั๋นในเปรี้ยวในโทน คือนายเสมาเสียชีวิตสิบห้ากุมภาพันธ์นะคะหลังจากรักษาอาการอยู่สักประมาณหนึ่งสัปดาห์ได้ นี่ค่ะ จนถึงวันนี้วันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ ทางครอบครัวก็เลยบอกว่าทำไมคดีถึงยังไม่คืบหน้าทั้งๆที่มีภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นชัดว่าใครเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่ไปร่วมทำร้ายร่างกายในท็อปบ้าอืม ง วันนี้ทีมข่าวเราได้ไปคุยกับนายบอลนะคะ เป็นหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นที่ตอนแรกก็จะเข้าไปจับตัวในเสมาหรือว่า

แถมเพิ่มให้อีกหนึ่งประโยค แม่เลี้ยงบอกว่าถ้าเจอกระทืบเสมาได้เลยอันนี้คือคำเล่าคำบอกเล่าของนายบอลนะคะ อะแม่แม่นายบอลบอกว่าแม่เลี้ยงบอกว่าถ้าเจอเสมาฝากจับให้ด้วยกระทืบได้เลยเดี๋ยวรับผิดชอบเอง หลังจากนั้นตำรวจก็กลับไปแล้วเสมาก็กลับเข้ามาแล้วคราวนี้ เสมาไปมีเรื่องกับพี่เขยของนายบอลนายบอล
ก็เลยเข้าไปแยกพอไปแยกเสร็จนายเสมาไม่พอใจหันมามองหน้าแล้วก็ควักกันไกลที่พกไว้ที่เอวออกมาจะแทงเข้าคอเขาอะค่ะเขาเลยยกมือขึ้นป้อง
สุดท้ายกันไกลเล่มนั้นก็เลยแทงเข้าฝ่ามือนายบอลเองนายบอลก็เลยรีบให้แฟนเนี่ย
เรียกกู้ภัยมาช่วยแล้วก็นำตัวเขาส่งโรงพยาบาล
หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ไม่รู้แล้วว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรยังไงกันขึ้น
มารู้ทีหลังว่ากลุ่มวัยรุ่นวิ่งตามนายเสมาไปที่ปั๊มน้ำมัน
แล้วก็รุมทำร้ายจนทำให้นายเสมาเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
อันนี้ก็เป็นบาดแผลที่เหลืออยู่ที่หลังมือของเขานะคะ
ครอบครัวนายเสมาก็ออกมาเรียกร้องอะนะคะว่ากลุ่มวัยรุ่นเนี่ยทำเกินกว่าเหตุ
แต่เขาก็มองนะคะว่ากลุ่มที่กลุ่มวัยรุ่นที่ทำไปเนี่ย
เขาก็ทำตามคำสั่งตำรวจอะก็ตำรวจเป็นคนบอกเองว่าให้จับให้
ถ้าสังเกตดีจังหวะที่วิ่งไล่ในปั๊มน้ำมัน
จะมีวัยรุ่นคนหนึ่งถือไม้งามเหมือนอุปกรณ์ของตำรวจเออ
ด้วยซ้ำอะนะคะแถมแม่เลี้ยงเองก็ยังเสริมโรงอีกว่ากระทืบได้
กลุ่มวัยรุ่นก็เลยทำตามถ้าแม่เลี้ยงไม่บอก
เสมาก็คงไม่โดนกระทืบจนเสียชีวิต เพราะที่ผ่านมานายเสมาเองก็ไม่เคยมีปัญหากับกลุ่มวัยรุ่นที่ไปรุมทำร้ายเลย
แต่การที่ตำรวจฝากวัยรุ่นบอกว่าให้จับให้หน่อยหรือการที่แม่เลี้ยงบอกว่าถ้าเจอแล้วกระทืบได้เลย
มันก็ไม่ใช่สิ่งที่จะต้องทำตามเหมือนกันนะ คือเวลามีคนบอกว่าเอาคุณสามารถทำร้ายเขาได้เลยนะ ค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะไปทำตามหรือไปทำร้ายใครได้อะนะคะ ส่วนประเด็นที่บอกว่ากลุ่มวัยรุ่นเนี่ย
กลุ่มนี้เนี่ยไปต้มน้ำกระท่อมดื่มกันจนเมาแล้วเกิดความคึกขนองในบอลบอกว่าเรื่องนี้ไม่รู้
ไม่รู้ว่ามีการต้มดื่มกันจริงหรือเปล่าแต่ถ้ากลุ่มวัยรุ่นเมาน้ำกระท่อมจริง
พฤติกรรมก็คงจะไม่ได้รุนแรงแบบนี้
เขาพูดมาว่าให้ช่วยจับให้หน่อยตำรวจเป็นคนพูดนะพี่
แต่คือยายเม้าเป็นคนบอกกับวัยรุ่นทั้งหมด ให้กระทืบมันเลยก็คือแบบว่า
จับมันให้หน่อยช่วยจับตัวมาให้หน่อยกระทืบมันเลยเอาเลยคือ
กูเป็นคนไอ้เนี่ยแบบว่าเดี๋ยวรับผิดชอบเองกระทืบมันเลยเอาเลย
ก็คือจะให้พวกวัยรุ่นช่วยจับเพราะไม่ไหวแล้ว
เมายาคั่งคนในบ้านไม่ได้หลับไม่ได้นอนจะห้ามเขา
แต่อันนี้คือในท็อปเขาเหมือนว่าเขาข้างยาแล้วแบบว่าเขามองค้าง
ตาค้างมาหาผมอะแล้วเขาก็เอากันไกลที่ตัวเขานะพี่
มาแทงผมก็คือจริงเขาก็กะ แทงคอผมอะพี่
แต่ทีนี้ผมเอามือกันไงผมมือรับก็คือโดนช่วงช่วงมือผมทะลุ
ถ้าเขาไม่สั่งหรือเขาไม่พูดอย่างนี้พี่
วัยรุ่นมันก็คงไม่ทำกันหรอก อะ หนึ่งในรายชื่อของวัยรุ่นที่บอกมาเนี่ย
มีชื่อนายเก้งนายอันนายโทนายเปรี้ยวแล้วก็นายก๊อต
ทีมข่าวเราไปบ้านนายก๊อตเลยนะคะนายก๊อตเนี่ยอายุสิบเจ็ดปี
ถ้าดูจากภาพกล้องวงจรปิดที่ปั๊มคือคนที่วิ่งถือหม้อค่ะ ไม่เจอก๊อตนะคะ
เจอคุณยายของนายก๊อตชื่อนางสาวบุญศรีสะอาดแก้วยายบอกว่า
หลานไม่อยู่บ้านมาสามวันแล้วนี่เป็นห่วงหลานมาก
เพราะตั้งแต่เป็นข่าวเนี่ยหลานหายตัวไปเลย
โทรสอบถามแล้วหลานก็บอกว่าหลานไม่ได้ทำ
คือไอ้วิ่งตามไปอะวิ่งตามไปในปั๊มน้ำมันจริงจริงแต่นี่เนี่ยค่ะที่เราทำลูกศรชี้ไว้ให้นะ
ก๊อตน่ะที่สวมเสื้อสีแดงเดินถือหม้อเขาบอกว่าก็วิ่งตามไปในปั๊มจริงจริง
แต่ว่าไม่ได้เข้าไปรุมทำร้ายนายเสมาเลยนะก็วิ่งตามเพื่อนไปเฉย
ก็เห็นเหตุการณ์ตั้งแต่แรกเลยที่ตำรวจมาแล้วตำรวจก็ฝากวัยรุ่นบอกถ้าเสมาย้อนกลับมาเนี่ย
ฝากจัดการให้ด้วยนะในขณะที่แม่เลี้ยงของเสมาก็พูดเหมือนกับตำรวจ
โดยคุณยายเองก็บอกว่าไม่รู้นะว่าสาเหตุที่กลุ่มวัยรุ่นทำร้ายนายเสมาเนี่ยเพราะเรื่องอะไร
แต่ตอนนี้เนี่ยเป็นห่วงหลานจริงก็พยายามติดต่อเพื่อจะสอบถามข้อเท็จจริง
แล้วก็กล่อมให้มอบตัว นายก๊อตบอกว่าอยากจะไปมอบตัวแบบเงียบเงียบ
แล้วก็ยังย้ำด้วยว่า ผมแค่วิ่งตามเข้าไปในปั๊มแต่ผมไม่ได้ไปรุมทำร้ายนายเสมาจริง
แล้วที่วิ่งตามเพื่อนไปก็เพราะตำรวจสั่งให้ตามจับตัวนายเสมา
ส่วนเหตุผลที่กลุ่มเพื่อนรุมทำร้ายนายเสมาผมไม่รู้
แล้วถามว่าระหว่างแม่เลี้ยงนายเสมากับตำรวจสั่ง ผมก็เชื่อตำรวจ
ก็ถ้าตำรวจไม่สั่งผมก็ไม่ทำหรอกลองฟังเสียงเขาดูค่ะ
จะมาบ้านเลยไหม มา เออมาเถอะ
เดี๋ยวไปหาตำรวจให้มันเรียบร้อยเถอะลูกมันยังต้นต้นอย่างเงี้ย
เรารีบไปหาน่ะมันดีแล้วลูก รีบรีบไป มอบตัวนะลูก
มันจะได้ไม่มีเรื่องใหญ่ ก็รอคุยกับตำรวจอยู่ ตอนนี้หนูก็คุยกับตำรวจอยู่แต่แต่ตำรวจบอกว่า อยาก
ให้โดนกัน อยากให้มาแบบว่าโดน โดนจับแบบไม่ออกสื่อ
ไม่ใช่เราน่าจะมาก่อนลูก
มันจะได้ง่ายขึ้นลูก มันไม่ได้ง่ายมันไม่ได้ง่ายอย่างที่แม่คิดหรอก
พูดเลยทำไมอะหนูไม่ได้ทำอะไร
ก็รู้แล้วไง เออก็หนูไม่ได้ทำอะไร
ทำไมหนูไม่กลับมาล่ะลูก กลับไป แล้วถ้าคนอื่นไม่โดนจับ
แล้วแล้วหนูโดนจับคนเดียวอะ แล้วตอนตอนที่มีเรื่องกันอะ
ยายเมาเขาพูดอะไรไหมแม่แม่เลี้ยงคนตายอะ มันเป็นคนสั่ง
เขาสั่งว่าอะไรแม่ยายเมาเนี่ย ก็ตามในข่าวที่พูดเลยไม่ต้องไปดูข่าวไทย
บอกว่ากลับมามันก็ไม่ได้เรื่องง่ายอย่างที่ยายบอกหรอก

เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ทำแค่วิ่งตามไปอยู่ในกลุ่มนั้นเฉย
วัยยี่สิบปีที่ถูกระบุว่าอยู่ในเหตุการณ์เหมือนกันก็ไม่เจอตัวอีกอะค่ะ
แต่ว่าเจอตัวนางสาวเอ็นนะคะก็บอกว่าวันนี้คิมไม่อยู่บ้าน
แล้วเธอก็เล่าเหมือนกันว่าคิมไม่ได้เป็นคนรุมทำร้ายนะ
วิ่งตามไปจากบ้านเกิดเหตุถึงหน้าปากซอย
สุดท้ายแล้วก็กลับมาหาที่บ้านไม่ได้ตามไปปั๊มน้ำมันด้วย
ตอนนี้เธอก็กังวลใจเหมือนกันกลัวว่าในคิมแฟนนุ่มจะถูกดำเนินคดีค่ะ
ส่วนกรณีที่บอกว่ากลุ่มวัยรุ่นทำไปเพราะมีตำรวจสั่งให้ทำเนี่ย
เรื่องนี้เธอเห็นต่างนะเธอบอกว่า
มันไม่เกี่ยวหรอกว่าใครเป็นคนสั่งจะตำรวจหรือแม่เลี้ยงของนายเสมาเองก็ตาม
คิดว่ากลุ่มวัยรุ่นน่าจะทำไปด้วยความโมโหมากกว่า
ที่เห็นเพื่อนก็คือในบอลถูกนายเสมาเอากันไกลแทงเข้ามือจนเจ็บสาหัสนะคะ
เพราะนายบอลเองก็เป็นรุ่นพี่ที่กลุ่มวัยรุ่นเขานับถือ
แต่กลุ่มวัยรุ่นเองก็คงจะไม่คิดว่าไอ้การรุมกระทืบเขาขนาดนั้นเนี่ย
จะทำให้เขาถึงขั้นเสียชีวิตเลย
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะคือน้องสาวของผู้เสียชีวิตนางสาวตะวันเนี่ยนะ
เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยตัวเธอกับครอบครัวแค่ต้องการให้กลุ่มวัยรุ่นช่วยจับตัวพี่ชายเธอให้หน่อย
เพราะว่าพี่ชายมีอาการคลุ้มคลั่งให้ช่วยกันจับหน่อยจะนำตัวไปให้ตำรวจ
แต่ไม่คิดว่าการที่บอกให้กลุ่มวัยรุ่นไปช่วยจับพี่ชายเนี่ย
กลายเป็นว่ากลุ่มวัยรุ่นไปรุมทำร้ายพี่ชายจนเสียชีวิตแบบนี้
แล้วเธอบอกว่าการที่แม่ของเธอบอกวัยรุ่นว่ากระทืบไปเลยหรืออะไรแบบนี้เนี่ยนะ
บอกว่ามันไม่ใช่หรอกแม่ไม่ได้ต้องการให้พี่ชายเธอเสียชีวิตอยู่แล้ว
คือเหมือนกับว่าก็แบบอยากให้จับให้ได้เพื่อจะนำตัวไปให้ตำรวจ
มองว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ไปช่วยกันจับตัวพี่ชายเธอเนี่ยเกินกว่าเหตุไหม
คนเราก็ควรจะต้องมีจิตสำนึกว่าควรที่จะขนาดไหนในการไปช่วยจับตัวคนคลุ้มคลั่งคนหนึ่ง
เธอบอกว่า ต้องมาเห็นกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้อยากให้มาเห็นว่าพี่ชายเธออาการสาหัสขนาดไหน
เลือดข้างในสมองเนี่ยมันน่ากลัวขนาดไหนทำไมต้องทำกันขนาดนี้
ก็มองว่าแค่บอกให้เขาช่วยจับไม่ได้บอกให้ให้เขาไปฆ่ามัน
ไม่ว่าจะตำรวจสั่งหรือหนูสั่งมันก็ไม่มีสิทธิ์ที่มันจะไปทำให้ถึงตาย
แล้วมันทารุณเกินไปพี่ดูเขาทำสิแขนหักสามท่อนอย่างนี้
หัวแตกหมดเลยคงคางหน้าเละหมดเลยอะ
ทีมข่าวของเราก็ไปที่นี่ค่ะที่สนบึงกลุ่มนะคะ
ไปติดตามความคืบหน้าทางคดีแต่ก็ไม่ได้เจอผู้กำกับสนบึงกลุ่มนะคะ
คือวันนี้เนี่ยทางตำรวจได้มีการเรียกตัวในบอลคนเจ็บอะค่ะ
กับตัวนางสาวตะวันน้องสาวของผู้เสียชีวิตไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าก็แน่นอนรู้แล้วแหละว่าใครร่วมก่อเหตุบ้าง
ก็มีหลักฐานจากภาพในกล้องวงจรปิดอยู่นะคะ
ทีนี้ก็อยู่ระหว่างการติดตามจับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่นที่ร่วมกันก่อเหตุมาดำเนินคดี